คุณผู้ชมคะมีประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์
หรือว่าจุดที่ต้องจ่ายเงินเวลาขึ้นทางด่วน

เขาก็เลยไปโพสต์ในสื่อโซเชียล
ที่ก่อเหตุชนนิสิตมจรเสียชีวิตสองคน

ก็พุ่งชนไม้กั้นบนทางด่วนเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นนี่คือความเหลื่อมล้ำในสังคม

กว้างขวางเลยนะคะ มาดูกันหน่อยค่ะ กรณีนี้สมาชิกเว็บไซต์
ในราคากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และระบุข้อความนะคะว่า
แค่ไม้กั้นทำไมมันแพงมหาโหดขนาดนี้ ทำไมรถเบนซ์ไม่ต้องจ่าย
เพราะมันไม่ฟรีเหมือนรถเบนท์โอ้โหคุณผู้ชมคะ
มีการโพสต์ข้อความแบบนี้แล้วก็นำภาพความเสียหาย
ชาวเน็ตก็มาวิจารณ์กันหนักเลยค่ะวิจารณ์ถึงมาตรฐานของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ที่ทำไมไม่เท่าเทียมกัน
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องนี้นะคะ
ไปยังเจ้าหน้าที่ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่า
คือมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
ถ้ารถยนต์ขับชนไม้กั้นรุ่นเก่าก็จะมีราคาแพงประมาณหลักหมื่น
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเสียหายค่ะ
แต่ว่าสูงสุดที่เคยมีคนชำระค่าเสียหายอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาท
โดยจะมีฝ่ายบำรุงรักษาเป็นคนประเมินราคาที่ต้องชดใช้
ว่ากรณีที่แชร์ภาพในโลกออนไลน์เป็นการชนไม้กั้นรุ่นเก่า
แต่ถ้าหากรถไปชนไม้กั้นรุ่นใหม่ที่มีความยืดหยุ่นได้

ก็จะต้องชำระเพียงแค่ค่าผ่านทางเท่านั้น
และอาจถูกส่งเรื่องไปดำเนินคดี
กรณีตั้งใจทำลายทรัพย์ของทางราชการ
เจ้าหน้าที่บอกเพิ่มเติมแบบนี้นะคะว่า

การทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็จะมีการทยอย

ที่ยืดหยุ่นได้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย

รุ่นใหม่เนี่ยอาจจะยืดหยุ่นได้แล้วก็ความเสียหายอาจจะไม่มากนัก นะคะครับ
สำหรับคดีเสียรถเบนท์ที่เป็นรถเบ้นสีดำ
ขับรถชนไม้กั้นแหกด่านนั้น
จากการตรวจสอบของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ก็อ้างว่าไม้กั้นไม่เสียหาย
พนักงานประจำด่านก็เลยจัดทำรายงาน
ส่งหลักฐานข้อมูลเรียกร้องค่าผ่านทาง

เพราะว่าไม้เนี่ยอาจจะไม่ได้คดงอเหมือนกับในรูปที่ เห็น ค่ะ